กรณีของน้องสตาร์เด็กวัยสองขวบกว่าที่โดนคนคนหนึ่ง
พาตัวออกจากบ้านไปแล้วก็ไปฟาดไปตีจนเด็กเป็นรอยน่วมเต็มหลังเลย

คุณผู้ชมเดี๋ยวเราติดตามความคืบหน้าคดีนี้กันหน่อย
แต่เมื่อวานที่ทางชาวบ้านเขาไปเจอ

ยังไงคุณผู้ชมไปดูกันฮะ เดี๋ยวเราช่วยลูก เดี๋ยวเราช่วยเบาๆลูกเบาๆ ตีแบบเดียวกันเลย

เบาๆลูก เนี่ยก็ช่วยเรานะ เนี่ย ที่แล้วก็มีอย่างนี้เลย คนตี ไม่ไม่ไม่ อันนี้ลำไย ไปที่แกะกินเอาเม็ด
ออกนะเดี๋ยวเม็ดติดคอ มันอยู่ไหน เมื่อคืนเมื่อก่อนเราเช่าบ้านอยู่ในอ่าง ขนาดคดีเกิดขึ้นเขายังไม่มีตำรวจไปจับเลย เปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยง เงียบเงียบเงียบเอาอะไรน้องเอาอะไร เอาลูกเข้าบ้านหลานเข้าบ้านมาอยู่นี่หมดเลย โอ้โห คุณผู้ชมฮะ

แต่วันนี้มีความคืบหน้าทางคดีนะครับ

ที่น้องสตาร์ถูกทำร้ายคุณเด็กสองขวบกว่าถูกทำร้ายรุนแรงขนาดนี้นะฮะ
แล้วก็ถูกพาตัวออกจากบ้านไปแม่กับชาวบ้านก็หากันอยู่นะฮะ
จนกระทั่งไปเจออยู่ริมทะเลห่างจากบ้านตั้งหนึ่งกิโลเมตร
ในพื้นที่หมู่หนึ่งชุมชนเขาแดงตะบนเขาแดงอำเภอสิงหะนครจังหวัดสงขลานะฮะ
ไปเจอช่วงตีห้าของเมื่อวานนะฮะสภาพเนื้อตัวอย่างที่เห็นแล้วครับ
โดยเฉพาะแผ่นหลังเนี่ยโอ้โหรอยเต็มไปหมด
แม่บอกว่าช้ำใจมากแล้วดูหน้าน้องสิคุณเหมือนถูกไฟจี้ไฟจุดอะไรแบบนี้นะครับ
ผู้เป็นแม่นะฮะก็คือนางสาวสมจิตเล่าให้ฟังบอกว่าก็อยู่ด้วยกันสามคนเนี่ยนะฮะ
ในบ้านนะคุณนะก็มีน้องสตาร์ลูกชายคนเล็กกับลูกชายคนโต
ส่วนสามีเป็นลูกเรือประมงก็จะไม่ค่อยอยู่บ้านนะครับ
คืนวันจันทร์ที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมาเราสามคนแม่ลูกนอนอยู่ในบ้าน
เธอเองนั้นหลับสนิทเพราะกินยาแก้หวัดเข้าไปแล้วก็ลืมล็อกประตู
ตื่นมาอีกทีตีสี่กว่าตีห้าเนี่ยนะฮะน้องสตาร์หายตัวไป
พบร่องรอยเดินย่ำผักบุ้งที่คลองหลังบ้านครับ
ก็เลยเข้าแจ้งความที่สพสิงหานครตำรวจก็ส่งเจ้าหน้าที่ช่วยตามหา
ชาวบ้านชาวช่องก็ช่วยตามหาแล้วครับ
แม่เปิดเผยเรื่องที่น่าตกใจบอกว่าคือกรณีที่ลูกชายหายครั้งนี้
จนเจอลูกนี้มันไม่ใช่ครั้งแรก
ครั้งก่อนหน้านั้นคือ ยี่สิบหก มีนา
ชื่อว่านายสิทธิ์อุ้มไปทำร้ายใช้ไม้ทุบตี
ตอนนั้นแม่ก็แจ้งความแล้วนะแต่นายสิทธิ์ไม่ถูกดำเนินคดีครับ
ว่าครั้งนี้คนที่พาน้องสตาร์ไปแล้วไปทำร้ายร่างกายก็คือนายสิทธิ์นี่แหละฮะ
นายสิทธิ์มีพฤติกรรมยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
นี่คือคำให้การของแม่ที่บอกเล่าให้ตำรวจและทีมข่าวฟังนะคุณ

ใช่พี่บุ๊คเห็นบาดแผลเห็นแบบได้ยินเสียงร้องนี่สงสารจริง
เด็กต้องเจ็บปวดแค่ไหนเนี่ยนะครับ
หลังชาวบ้านช่วยกันออกตามหาน้องสตาร์กระทั่งตีห้าห้าสิบสอง
เห็นน้องสตาร์เดินออกมาจากป่ามีบาดแผลตามตัวคุณผู้ชม
นี่ครับที่สำคัญฮะถ้าดูภาพนี้ให้ดีนะ
จะเห็นวงจรปิดมุมนี้ครับ
ที่คนที่อยู่ใกล้น้องสตาร์ตอนเดินออกมามีทั้งหมดกี่คนคุณ
คนคือชายที่ขี่รถจักรยานจักรยานยนต์นะคุณ
แล้วก็วกกลับมากลับมาหาชายเสื้อดำ
แล้วก็ยังมีผู้หญิงที่ยืนข้างน้องสตาร์ตรงริมป่าด้วย
อันนี้ตีห้าห้าสิบสองนาที
ทีมข่าวไล่ดูกล้องวงจรปิดตลอดเส้นทางตรงนี้นะครับ
พบผู้ต้องสงสัยเป็นชายหนึ่งรายใส่เสื้อสีขาว
สวมกางเกงนอนสวมรองเท้าแตะเดินเดินหยุดหยุด
ในคืนวันที่ แปด สิงหาคม ช่วงเวลาตีสามสามสิบนาทีคุณ
มันช่วงเวลาใกล้เคียงกับช่วงที่น้องสตาร์หายไป

แม่บอกว่าตื่นมาตีสี่กว่าน้องสตาร์หายไปแล้วนะครับ
ส่วนวงจรปิดเห็นภาพผู้ชายคนนี้ตอนตีสาม๓๐
วันนี้เองนะฮะตำรวจกองปราบนะฮะกองกำกับการหกกองบังคับการปราบปราม
ผนึกกำลังกันเลยครับกับตำรวจกองบังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์
ร่วมกับตำรวจในพื้นที่คือตำรวจสพสิงหานคร
ไปนำตัวนายสิทธิ์อายุ สี่สิบ ปีคนนี้ยังเป็นผู้ต้องสงสัยอยู่นะ
เอามาสอบสวนก่อนนายสิทธิ์ให้การปฏิเสธครับ
ตำรวจก็ต้องปล่อยตัวกลับไปก่อนเนื่องจากยังเป็นแค่ผู้ต้องสงสัย
และเขาปฏิเสธได้ก็ต้องปล่อยใช่ไหมคุณตามกฎหมายนะ
และจากการสอบสวนผู้ต้องสงสัยตำรวจก็ยังไม่ปักใจเชื่อในคำให้การของแม่ด้วยนะ
ว่าจะมีบุคคลอื่นเข้าไปอุ้มเด็กออกมาจากบ้านได้
ประกอบกับภาพจากวงจรปิดทั้งสองมุม
อยู่ห่างจากบ้านเด็กเกือบห้าร้อยเมตรที่เห็น
ส่วนบุคคลในคลิปมีการเรียกมาสอบปากคำทั้งหมด
ทั้งหมดยืนยันว่าไม่มีส่วนรู้เห็น

ไม่ให้วิ่งออกมากลางถนนเท่านั้นเอง

แล้วก็มีผู้ชายมีผู้หญิงนะฮะใช่ค่ะ

แล้วก็ไม่ให้เด็กวิ่งออกมากลางถนน
ล่าสุดเมื่อช่วงค่ำนะฮะตำรวจกองปราบเนี่ย
นำภาพถ่ายของนายดูสิตปัจจุบัน
และภาพเก่าเอาไปให้น้องสตาร์ดู
ให้น้องสตาร์เด็กสองขวบกว่าได้ดูนะฮะ
โดยภาพใหม่เนี่ยคุณภาพใหม่ภาพปัจจุบันเนี่ย

เนื่องจากก่อนหน้านี้เคยอยู่บ้านใกล้กัน
เด็กจำได้ นะฮะ
ตำรวจจึงคาดว่าเด็กอาจจะมีภาวะฝังใจ
และจดจำคำพูดในสิ่งที่ผู้เป็นแม่บอกนะคุณ
เรื่องต้นคุณมันต้องรอผลตรวจทั้งหมดนะคุณ
ตอนนี้ประกอบจิ๊กซออยู่ นะฮะ
โดยเฉพาะเรื่องดีเอนเอจากเสื้อผ้าเด็กแล้วก็ซอกเล็บของเด็ก

เด็กเอาเล็บไปขวนใครบ้าง
คือทีมข่าวของเราให้ข้อมูลมาเพิ่มเติมนะคะ
บอกว่าตำรวจบอกมาว่าคือคนในคลิปเนี่ย
เดี๋ยวต้องรอตรวจสอบก่อนนะคะ
ต้องรอตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง

อาจจะไม่ใช่ผู้ต้องสงสัยเลยสักคนก็ได้

มันต้องดูช่วงไทม์ไลน์ช่วงเวลาช่วงอะไรต่างนานาด้วยนะคุณนะ
เขาอาจจะเป็นชาวบ้านที่ขี่รถจักรยานผ่านมา
เป็นชาวบ้านที่เดินผ่านมาพอดี
ช่วงตีสามครึ่งชายชุดดำก็อาจจะเป็นชาวบ้านแถวนั้น
คือเขาตื่นเช้าอะไรกันแล้วก็อยู่ในชุมชนหมู่บ้านนะครับ

นี่คดีใหญ่นะ คดีที่ต้องหาคนทำให้ได้ ค่ะ
เด็กจะเป็นร่องเป็นรอยเองไม่ได้นะ

นะคะต้องจับตัวคนก่อเหตุมาให้ได้